ถ้าหากเครียด คิดอะไรไม่ออก

ช้อปปิ้ง ถั่วต้วม คิดอย่างแรกเลยสาว

โรงเรียนมานิตานุเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดสุราช

ที่นี่ครับที่นี่เขาก็มีของให้มาซื้อกัน
แล้วเป็นตลาดด้วย
ตลาดอะไรรู้ไหม ตลาดนัดวิชาการครับ อะไรคะอุ้ย

เป็นสินค้าที่ให้นักเรียนระดับชั้นประถม
ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกเนี่ยเขาได้นำผลิตภัณฑ์มาวางขาย
แล้วก็มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนระหว่างกัน
ภายในงานมีการจัดแสดงนิทัศกาล
ฝีมือสิ่งประดิษฐ์มากมายหลากหลายเลยนะ

ไม่ว่าจะเป็นการทำปีจากใบจาก
หาดูยากนะจะบอกให้ มากเลย
การสารปลาตะเพียนการประดิษฐ์ของเล่นรวมไปถึงของกิน
นี่ไงเห็นน้องเขามีการแบบว่าประชาสัมพันธ์การขายเองด้วยนะ
เออส้มตำส้มตำ ส้มตำปอนเก่งจังเลยเด็ก
ค่ะส้มตำปหนึ่งก็คือใส่พริกหนึ่งเมตร ส้มตำ
สอง ปสาม นี่เรียง ลำดับไป สองเมตร สามเมตร เป็น เลเวลของความเผ็ด

อันนี้คือปี่ใบจากเหรอคะ?
นี่เป่าแล้วมันมีเสียงจริงนะ เสียงยังไง อันนั้นปี่น่าจะแตก

แล้วนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นด้วย
เขาบอกว่าสนุกไม่แพ้กัน คือ

บ้าน ผี สิงเห รอ บ้าน ผี สิงอยู่ในโรงเรียนเฮ้ย

พื่อจะเข้าไปไปเจอเหล่าบรรดาผี
อุ้ยน่ากลัวจังเลย
ผีเหล่านี้โอ้ยเรียกได้ว่า
มันเป็นอีกกิจกรรมที่สนุกนะ

ภาพยนตร์เรื่องสั้นมีฉายหนังด้วย

แต่อย่ามาหลอกให้รักก็พอแล้ว

มีให้ได้ติดตามกันเยอะแยะหลายกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ให้น้องนักเรียนได้เรียนรู้
แล้วก็ได้ฝึกทักษะด้านต่าง
และอย่างที่บอกเขาเปิดให้ช้อปปิ้งแบบนี้ก็คือ

ผู้ปกครองผู้ปกครองอะไรก็เข้าไปจะได้ไปช้อปปิ้งให้หายเครียด
ซื้อผลิตภัณฑ์ที่เขาทำมาจากน้องนี่แหละ

ดูดิทำเองจริงกับมือ
แล้วเมื่อกี้เห็นมีแบบมีตั๊กกะแตนอะไรด้วย
คือการสารจากพวกไม้ไผ่ไม้มะทางมะพร้าวแบบนี้
มันได้ฝึกทักษะแล้วก็เป็นอาชีพได้นะจริง
เป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่งเขาอาจจะไปต่อยอดอะไรก็ได้

แบบว่าคิดเงินทอนเงินให้เด็กเป็นแม่ค้า
ฝึกหัดอะไรอย่างนี้หลายโรงเรียนก็มีการจัดกิจกรรม
แบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เด็กได้มีส่วนร่วม
ในการแบบเปิดประสบการณ์เหมือนใช้ชีวิตจริง
จริงโตไปนะจะได้ไม่ต้องอายทำกินไง
ขายอะไรก็ได้ขอให้ขยันทำมาหากินนะคะ
เพิ่มภูมิประสบการณ์ให้กับน้องหนูแบบนี้ครับ